เกิดอุบัติเหตุรถชนพระตกคูน้ำมรณภาพ
ขณะที่พระกำลังบินทบาทอยู่เนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดค่ะ

พุ่งชนพระรูปนี้จนท่านกระเด็นตกไปที่คูน้ำก่อนจะเร่งเครื่องขับหลบหนีไปเลยนะคะ
นี่แหละค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่สามารถบันทึกภาพขณะที่พระรูปหนึ่ง
กำลังเดินบินทบาทไปตามถนนเนี่ยนะคะในวงกลมเนี่ย
ท่านก็อยู่ไหลทางอะแต่ปรากฏว่ารถเก๋งสีขาวคันนี้ขับมาด้วยความเร็ว
อยู่เลนซ้ายแล้วพุ่งชนพระรูปนี้จนท่านกระเด็นตกคูน้ำ
ก่อนที่รถเก๋งเนี่ยชะลอแป๊บนึงนะคะแล้วก็เร่งเครื่องหลบหนีไปทันที
ขณะเกิดเหตุเนี่ยมีชาวบ้านที่ขี่รถจักรยานยนต์เห็นเหตุการณ์จึงแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าช่วยเหลือค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณตีห้าครึ่งที่ผ่านมา หลังเกิดเหตุตำรวจสภ.ฉลองพร้อมกู้ภัย
ก็เข้าตรวจสอบพบว่าพระรุ่งโรจน์พัดง่วนพระลูกวัดลัทธิวนารามหรือวัดใต้
นอนคว่ำหน้าจมอยู่ในคูน้ำหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ริมถนนเจ้าฟ้าตะวันออกในพื้นที่ตำบลฉลองอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะ
กู้ภัยกับชาวบ้านเห็นเหตุการณ์เนี่ยช่วยกันนำตัวขึ้นมาจากคูน้ำ
แต่พบว่ามรณภาพแล้วก็นำศพส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตค่ะ
จากการตรวจสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์นะคะทราบว่าก่อนเกิดเหตุพระรุ่งโรจน์
ท่านก็เดินออกจากวัดใต้เพื่อบินทบาทตามปกติ แต่พอเดินมาถึงหน้าหมู่บ้านที่เกิดเหตุ
จากวัดแค่ร้อยเมตรค่ะปรากฏว่ารถเก๋งสีขาวไม่ทราบยี่ห้อและหมายเลขทะเบียน
ขับมาด้านหลังแล้วมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองภูเก็ตด้วยความเร็วก่อนจะเฉียวชนพระรุ่งโรจน์อย่างแรง
ท่านกระเด็นตกลงไปในคูน้ำข้างทางและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ทางเจ้าหน้าที่นะคะ
ตอนนี้เตรียมแกะรอยผู้ก่อเหตุจากกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆแล้วนะคะ
เพื่อจะติดตามตัวคนขับมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ